คือช่วงนี้เราเองก็กลัวโควิดกันใช่ไหม
เอาไว้ตลอดเวลาแล้วมันก็ต้องมีบางช่วงเวลาที่เราต้องถอด
ก็คือตอนหิวข้าวทานข้าว

นั่นน่ะสิทำแบบพี่คนนี้ได้มา

มองซ้ายมองขวาเอ๊ะมันมีโควิดไหม

แล้วตอน ที่เปิดออกมาแล้วก็เอาอาหารเข้าไป ค่ะ

กลัวซิบบาดปากคุณพี่เขามากเลย

ผมเนี่ยนะฮะกลัวซิปรูดปากบาดปาก

แต่ที่กลัวที่สุดคือกลัวมันจะรูดลิ้นไปด้วย

เป็นไอเดียแบบน่ารักในโซเชียล

หยอกกันเดี๋ยวนี้กินน้ำก็มีนะ
ที่แบบเป็นจุกเปิดแล้วก็เป็นหลอดดูดเข้าไป
เอาเป็นว่าตอนทานข้าวนะผมก็ทำยังไงรู้ไหม
ผมนั่งทานข้าวคนเดียวแล้วก็ถอดออกเถอะครับ

เพราะยังไงเราอยู่คนเดียวแล้วเรามีการเว้นระยะห่างของแต่ละโต๊ะเอาไว้แล้ว

เอานะยังไงฝากเตือนกันเอาไว้